อันนี้เวลาที่ว่าช่วงอาบอบนวดประมาณเท่าไหร่

เที่ยวหมดกูเที่ยวหมดในสิ่งที่เหี้ยทั้งหมดกูเที่ยวหมด
ดังนั้นกูคิดว่าการสร้างงานศิลปะของกูเนี่ย
มันยืนยาวมากกว่าชีวิตของการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี
มึงเข้าใจไหมมึงเป็นรัฐมนตรีชั่วคราวเดี๋ยวมึงก็ออกไป
แล้วมึงไม่มีค่าแต่กูมีค่าตลอดชีวิตของกู

มึงเป็นคนของแผ่นดินนี้เมื่อมึงเก่งแล้วมึงรวย
มึงหาเงินได้มากมายทำไมมึงไม่คิดคืนให้แก่บ้านเมืองวะ
กูว่ามึงไอ้เหี้ยมึงคิดดูไอ้เหี้ย
คนแม่งคิดโง่ๆแบบเหี้ยนี่มากมายมหาศาล

ไฟเฟ้นให้พูด

สวัสดีเลย เฮ้ยนี่ โอ้เสียงก้องกังวานนะฮะ

เหี้ยอะไรมาด้วยเลยเนี่ย คุยกับอาจารย์นี่ถ้า
ต้องมี โพยเหรอ โอ้โหคุย ถ้าคุยไม่หมดนี่ถือว่าผิด เป็นโอกาส

อาจารย์ ใช้ชีวิตที่เชียงรายเป็นไงบ้างอาจารย์โอเคไหม

พี่โอเคทุกอย่าง ทุกอย่างพี่ไม่ติดอยู่ตรงไหนแต่ว่าการวางแผนของชีวิตนั่นคือการกลับมาตายบ้านเกิด ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็โอเค
อยากเป็นคนที่เกิดที่นี่แล้วสร้างความเจริญให้แก่ที่นี่แล้วก็ตายที่นี่
นั่นคือพื้นฐานของการสร้างถิ่นเกิดของตัวเองก่อน
เพื่อให้ถิ่นเกิดของตัวเองเนี่ยอยู่ดีกินดี
พี่น้องประชาชนคนในจังหวัดเชียงรายจะต้องได้รับอานิสงส์จากสิ่งที่กูสร้าง
สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกคนมาทั้งโลกอันนี้คือความคิด
แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยมีความภาคภูมิใจต่อการเกิดที่นี่
ครับ ดังนั้นพี่วางแผนทุกอย่าง
การมองดูตัวเองตั้งแต่เด็กจึงรู้ว่าตัวเองเป็นคนเก่งเรื่องวาดรูป
จึงคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งข้างหน้ากูจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด ของประเทศนี้
แล้วกูจะต้องเป็นคนมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศนี้
แล้วกูจะต้องมีตังค์ร่ำรวย
แล้วกูจะเอาเงินของกู ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการสร้างวัด

แต่เป็นความคิดเลยของตัวเองเลย

ไม่ฝันไอ้เหี้ยบางทีฝันมึงทำฝันไม่ได้แต่กูไม่ใช่ฝัน

ไม่มึงอย่าคิดสิว่ามึงอยู่ในประเทศนี้แล้วมึงได้อะไรไอ้สัตว์
มึงต้องคิดว่ามึงอยู่ในประเทศนี้แล้วมึงให้อะไรแก่ประเทศ

คนแม่งคิดโง่ๆแบบเหี้ยนี่มากมายมหาศาล
บ้านเมืองและโลกมันถึงเป็นอย่างนี้ไง
มึงคิดว่าไอ้ห่ามึงอยู่ที่นี่แล้วมึงได้อะไร

มึงอยู่ประเทศไทยแล้วมึงบอกว่ามึงได้อะไร

ไอ้จิ๊บหายมึงไม่คิดอะไรเลยจะตบแม่งไอ้เหี้ย

เมื่อมึงเกิดมาในแผ่นดินนี้มึงจะคืนอะไรให้แก่แผ่นดินมึงบ้างไอ้ชิบหาย
มึงคิดดูเศรษฐีคนรวยทั้งหมดคนที่เก่งทั้งหมดในประเทศ

กูถามมึงว่าประเทศนี้มึงไม่ต้องง้อรัฐบาล
มึงรู้ไหมคำถามแบบของมึงเนี่ยนะมึงรู้ไหมมันถูกใจกูมากเลย

มึงทุกคนมึงบอกว่ามึงเกิดมาแล้วมึงได้อะไร

ไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่คิดแบบกูบ้างล่ะว่า

มึงเป็นคนของแผ่นดินนี้เมื่อมึงเก่งแล้วมึงรวย
มึงหาเงินได้มากมายทำไมมึงไม่คิดคืนให้แก่บ้านเมืองวะ
ไอสัตว์ทำไมมึงจะเอาเงินหาพ่อมึงทำไมเยอะแยะ
มึงเอาไปทำพ่อมึงเหรอมึงไว้ธนาคาร
แล้วสุดท้ายก็ให้ลูกมึงให้หลานมึง
เผาผลาญกันไปอย่างนั้นเหรอ?
ว่ามึงแม่งทุกวันมึงก็มีกินมีใช้อยู่สบาย
มึงจะกินหรูก็ได้มึงจะอะไรก็ได้
แต่ว่าทั้งหมดมึงทำให้แก่บ้านเมืองได้ไหม

มึงจำไว้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่กูคิด
กูคิดว่าประเทศของกูเนี่ย

กูอยากเป็นตัวอย่างของคนดีที่แม่ง

แล้วคิดไว้เลยว่ากูจะคืนทุกอย่างให้แก่แผ่นดินของกู
กูเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ให้แก่แผ่นดินของกู
กูเกิดมาเพื่อประเทศของกู
เพื่อพระเจ้าอยู่หัวที่กูรักด้วย

อยู่ใต้อำนาจเงินของผู้อื่น ใช่
มึงก็จะไม่มีศิลปินคนใดเลยในโลกที่แม่ง

กูคิดว่ากูอยากเป็นศิลปินคนหนึ่งในโลกที่ไม่
อยู่ใต้อำนาจของเศรษฐี

ดังนั้นเนี่ยแล้วกูไม่หวงเงินกูด้วย อืม
กูอยากหาเงินทุกบาททุกสตางค์ของกู
เพื่อ เพื่อสร้างงานศิลปะของกูให้ยิ่งใหญ่
เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของประเทศกู

นั่นคือสิ่งที่กูคิดมึงรู้ไหมไอ้สัตว์
ดังนั้นกูไม่สนใจกับเงินทองกระจอกงอกง่อย

มึงเข้าใจนั่นคือกูถึงทุ่มเทในการเรียนรู้กูทุกอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการการบริหารจัดการ ชีวิตของกูเองอืมอืม
และการบริหารจัดการในการนำเสนอ รูปเขียนของกูต่อสาธารณชน

Present รูปของกู ทำให้มี art collector สนใจกู ใช่
วิธีการตลาดของกูโอ้โห
มึงเข้าใจไหมวิธีทำให้มูลค่าเพิ่มในผลงานของกู
ความน่าเชื่อถือความศรัทธาของคนอย่างเงี้ย

กูสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกอย่างได้มาเป็นเงิน

แล้วเงินนั้นก็จึงมาสร้างที่นี่ โอ้โห
มึงเข้าใจไหมดังนั้นเงินของกูเนี่ยไม่เคยต้องขอใคร
กูสร้างของกูด้วยตัวกูเองกูเดินทางมาที่นี่ อืม
กูเริ่มต้นจาก ยี่สิบสอง ล้าน
มึงรู้ไหมกูจัดแสดงงานเพื่อเอาเงินหาเงินมาสร้างวัดกู

มึงจำไว้เลยหลังจากนั้นกูแสดงอีกสองสามครั้ง

เป็นพันกว่า ล้าน เป็น พันกว่าล้าน
ระหว่างที่กูเดินทางไปอิตาลี แสดงรูป เออ
หรือไปเดินทางไปฝรั่งเศสไปอเมริกาแสดงรูป
แววตาของคนเหล่านั้นดูถูกกู
งแบบขอถ่ายรูปกูยกย่องกู

มันโอ้โหมันมันแทบจะต้องแบบ โอ้โหเซ่อเซ่อโอ้โหแรงกูเซ่อทุกคำ
คือมึงเข้าใจมันยกย่องกูมากมันมาเห็นความยิ่งใหญ่ของกู
แล้วมันรู้ว่านี่คือสิ่งที่กูสร้างเองด้วย กูเป็นจิตรกรที่ยิ่งใหญ่ ครับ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
มัน ดูถูกกูแต่กูมาแสดงที่นี่ให้มันเห็น กูสร้างตรงบ้านเกิดกูแสดงให้มันเห็นให้มันเดินทางมามึงดูฝรั่งมาที่บ้านกู มาบ้านกูมาเมืองกูมาประเทศกู มึงรู้ว่ากูได้เงินมันกูเก็บเงินมัน มึงเห็นอย่างความยิ่งใหญ่นั่นคือสิ่งที่มึงจำไว้เลยว่าเราคิดสิ่งที่ใหญ่ที่สุดได้แล้วทุกอย่างก็คืนให้แก่บ้านเมือง นี่ไงอา อา ๆ ๆ ครับอืม อา อาๆๆมึงรู้ไหม
ทำไมกูจึงสร้างวัดสีขาว เพราะกูต้องการมี
มึงเข้าใจว่ากูวางแผนทำวัดสี ขาวเพื่อสร้าง โอ้
กูต้องการให้วัดของกูสวยกลางวันและกลางคืน
นั่นคือสิ่งที่กูต้องการมึงรู้ไหมกูต้องการสร้างสรรค์งานศิลปะ

แต่ไลฟ์เฟสทำให้วัดหลวงกูหลวงกูยิ่งใหญ่มากขึ้น

เมื่อก่อนเนี่ยคนเวลาเป็นศิลปินเนี่ย

ดังนั้นมันตรงกันข้ามกับความเชื่อเขา

แต่กูเป็นผู้ที่เกลียดความยากจนกูต้องการให้ศิลปินในประเทศรวย
มันก็จะกูเลยแบบแรงมาก สวนกับทุกอย่างครับ
การ วิพากษ์ของคนรุ่นอาจารย์กูรุ่นพี่กู ใช่
วิพากษ์กูว่าเป็นนักการค้ามันไม่ใช่ศิลปินมันเป็นพ่อค้า

กูแสดงโรงแรมในขณะที่เขาแสดงหอศิลป์กูแสดงโรงแรม
หอศิลป์ไม่มีหมาดู แสดงโรงแรมแม่งเศรษฐีดู อ่า
กูก็บอกบุกเบิกโรงแรมบุกเบิกศูนย์การค้าจนกระทั่งทำให้
ทำให้แม่งทุกคนเดี๋ยวนี้ แสดง โรงแรมแสดง ศูนย์การค้า ก็ได้ตังค์ร่ำรวยใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่
เวลาคนเราคนเขาดูถูกเรามากๆนะอาจารย์ผมรู้ว่าอาจารย์ไม่ได้แคร์มัน

ไม่มึงเข้าใจไหมถ้ามึงถ้ามึงไม่มีใครดูถูกมึงเลยนะ
ถือว่ามึงเป็นคน กระจอกใช่ไหมเลย
คือกระจอกมากเลยเพราะมึงไม่ได้คิดเหี้ยอะไรเลย

มึงไม่ได้เป็นนักปฏิวัติมึงไม่ได้เป็นนักสร้างสรรค์

ดังนั้นคนที่แหกคอกมึงจึงได้รับการดูถูก ดูแคลน อืมอา

เมื่อมึงได้รับการ ด่าว่าหรือวิพากษ์มึง
มึงจงรู้เลยว่า มึงคืออัจฉริยะ

ดังนั้นมึงจึงยอมรับว่าเมื่อมึงคิดต่างมึงจะต้องมีศัตรูเยอะ

และการต่อสู้ของมึงนั้นเป็นสิ่งที่หอมหวานที่สุด

กูเป็นคนนักต่อสู้กูต้องการศัตรูเยอะ

กูชอบมากกูทำอะไรก็ได้ขอให้ทุกคนเกลียดกู

แต่กูจะชอบที่เขาเกลียดกูแล้วเขาดูถูกกู

ถ้าเฉลิมชัยโกศิพัฒน์เป็นศิลปะ

กูคือวาดชีวิตของกูเอง
เฉลิมชัยผู้วาดชีวิตของกูเอง

ดังนั้นกูจะไม่พลาดเป้าสักอย่าง
กูรู้สึกว่าชีวิตของกูตั้งแต่เด็กมาจนเดี๋ยวนี้

ไม่ว่าทางเหี้ยของกูความเลวของกูที่เกิดขึ้น

แต่มันเป็นประสบการณ์ของชีวิตกูต่างหาก อืม

กูไม่ได้เลวตอนอายุหกสิบห้าไอสัตว์

แต่ณเวลานี้กูเป็นคนสะอาดที่สุด

นั่นคือสิ่งที่กูรู้ว่าวันเวลาของกูนะ
จากการพัฒนาตัวกูเองในวัยรุ่น
ในแต่ละวัยกูใช้มันถูกต้องตามวัยและ กูตัดขาดจากโลกีวิสัย ไปเรื่อยๆวันหนึ่งกูเขียนรูป อืม
ธิกูนอนสองทุ่มครึ่ง ตื่นตีสอง กูนั่งสมาธิ

คือวินัยเลยเป๊ะแล้วกูเป็นวินัยอย่างนี้แต่เด็ก
มึงก็จะกูแบ่งเวลากูเขียนรูปเวลานี้กินเหล้าเวลานี้เที่ยวกลางคืน
มึงก็จะกูแบ่งของกู ขณะที่กูชั่วกูฉลาดในการความชั่วของกูเออ
นั่นคือกูแบ่งเลยบอกนี่ไปเที่ยวผับ

อันนี้เวลาเที่ยวแบบช่วงอาบอบนวดประมาณเท่าไหร่

มีเที่ยวหมด กูเที่ยวหมดในสิ่งที่เหี้ยทั้งหมดกูเที่ยวหมด เออ
นั้นกินเหล้าเวลาไหนช่วงไหนกินเหล้า
เมื่อกูกินเหล้ากูต้องทดแทนด้วยการทำงานศิลปะมากขึ้น
กูแทนเวลาของการทำงานกูมากขึ้น

ดังนั้นกูออกสังคมกูไปงานนู้นงานนี้

ได้ทุกอย่างได้สังคมได้ทุกอย่างเลย

มันมีสิ่งที่ดีซ่อนอยู่ในฝ่ายไม่ดี

มึงไปขุดค้นมัน แล้วมึงก็เอาสิ่งดีมาแล้ววัน อา
มึงก็เลิกสิ่งไม่ดีเหลือแต่ความดี อ่าเวลามีการเมืองอะไรคนชอบเอาอาจารย์ไปโยงเนี่ยอาจารย์รู้สึกไงเบื่อไหม เหนื่อย หน่ายไหมกู เกลียดที่ หายกูเกลียดที่หายกูออกคลิปด่ามันที่มันทำ

แต่กูไปลงเลือกตั้งตามประชาธิปไตยของกู

แต่ว่าให้กูไปยุ่งกูไม่เอา

ดังนั้นกูคิดว่าการสร้างงานศิลปะของกูเนี่ย
มันยืนยาวมากกว่าชีวิตของการเป็นนายกรัฐมนตรี

มึงเป็นรัฐมนตรีชั่วคราวเดี๋ยว มึงก็ออกไป อืม
แล้วมึงไม่มีค่าแต่กูมีค่าตลอดชีวิตของกู
แล้วกูตายยังมีค่าเลยสิ่งที่กูสร้าง

เฉลิมชัยผู้สร้าง White Temple Thailand

มึงอายุหกสิบห้าแล้วมึงจะไปสร้างอะไรอีกอะ

กูสร้างมาได้ยี่สิบเอ็ดปีแล้วไอ้ห่า
กูหกสิบห้าแล้วกูจะอยู่อีกยี่สิบปีข้างหน้า อื

เออแล้วมึงจะล้มเหลวทันทีเลย

นั่นก็คือมึงต้องรู้จักประเมินตัวเองมึง
รู้จักความประมาณตัวเองมึงเข้าใจไหมฮะ

เมื่อมึงเป็นนักการเมืองแก่ๆมึงควรเลิกได้ไง เอ

นั่นคือสิ่งที่กูก็คิดไงว่ากูก็เหมือนกัน

กูสร้างเด็กลูกศิษย์กูให้ไปสร้างวัดใหม่ไม่ดีเหรอ

กูประเทศจีนจ้างกูให้ไปสร้างวัด๒๐๐ล้าน

กลัวความตายไหมทำไมไม่กลัวความตายเลย

มึงเข้าใจมึงมึงเกิดมามึงต้องตายอยู่แล้ว

มึงเกิดมาเพื่อตายทำไมมึงจะต้องกลัวความตาย

ความตายเป็นเวลาที่กูรอคอยมากที่สุด
เวลาของความตายคือการเปลี่ยนภพชาติของกู
มึงรู้ไหมดังนั้นกูจึงพยายามทำดีแล้วรวดเร็วที่สุด
ที่เวลาที่กูมีเหลืออยู่เพื่อชาติบ้านเมืองของกู
สร้างงานศิลปะของกูให้แก่ชาติบ้านเมือง

แล้วอาจารย์เตรียมงานศพไว้สำหรับตัวเองแล้วด้วย ใช่

กูตายยังไงกูตั้งแต่กูอยู่ในโรงพยาบาล

มึงจงเอาศพกูกลับเข้ามาที่วัด
ถ้ากูตายด้วยการป่วยตาย

ดังนั้นกูจะตายโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลกระ

กูต้องการตายที่ที่เชียงรายของกู

ครูได้เขียน แบบไว้ทั้งหมด

ในการนำ ทำศพกู ครับ
อยากให้คนจดจำเฉลิมชัยโกศิพัฒน์

มึงจะจำกูหรือไม่จำก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู

ดังนั้นความดีงามของมึงต่างหากสิ่งที่มึงสร้างต่างหาก

ดังนั้นกูทุกวันนี้กูใช้ชีวิตของกู
แบบมีความสุขของกู
แล้วก็ทำประโยชน์แล้วก็ตาย